กรณีที่มีชายคนหนึ่งนะครับขี่จักรยานยนต์ตามหญิงสาวไปที่หอพักแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วก็ยังฉวยโอกาสเดินตามเข้าไปในหอพัก
พยายามที่จะเปิดประตูห้องพัก ทั้งห้องของคนที่เดินตามไปแล้วอีกหลายห้อง ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามตัวคนนี้ได้แล้วนะครับ
ซึ่งชายหนุ่มคนนี้ได้อ้างเอาไว้ว่าไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นแค่ต้องการจะขอเข้าห้องน้ำเท่านั้น ติดตามจากรายงานครับ
ภาพกล้องวงจรปิดบันทึกภาพชายคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหญิงสาวเข้ามาที่หอพักย่านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสอง
และแอบตามเข้าไปในอาคารในจังหวะที่ฝ่ายหญิงใช้คีย์การ์ดเปิดประตู กระทั่งฝ่ายหญิงไขกุญแจเข้าห้องและได้ปิดประตู
ชายคนนี้ก็ยังพยายามบิดลูกบิดประตูเพื่อที่จะเข้าห้อง เมื่อทำไม่สำเร็จจึงเดินไล่บิดประตูของทุกห้องและทุกชั้น
จนกระทั่งไปถึงห้องพักห้องหนึ่งมีผู้หญิงมาเปิดประตูให้โดยชายคนนี้ทำทีขอเข้าห้องน้ำแต่ฝ่ายหญิงไหวตัวทันจึงรีบปิดประตูหนีก่อนแจ้งตำรวจและนำคลิปนี้แชร์ต่อสาธารณะเพื่อตามตัวผู้ก่อเหตุ
เช้าวันนี้พี่สาว ย่าและพี่เขยพาในมาร์คอายุ ยี่สิบห้า ปี ชายหนุ่มที่บุกขึ้นหอพักมามอบตัวเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปก่อเหตุข่มขืนหรือลักขโมยแต่เป็นเพราะความเมา
แต่ด้วยความเมาจึงทำให้ตามผิดคัน
ส่วนการไล่บิดประตูห้องพักอื่นนั้นเพียงเพราะต้องการขอเข้าห้องน้ำ
ผมผมจำไม่ได้ว่ากินไปเท่าไหร่
กินตังค์ดูในกระเป๋าตังค์หายไปประมาณ สี่พันห้าพัน
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำให้ตกใจหรือว่าหวาดกลัวอะไรเลยก็คือ
ผมยอมรับว่ามันเหตุมันเกิดจากตัวผมเอง
ก็คือกินเหล้าเมาหนักแล้วแบบมันไม่รู้ตัวครับ
พี่สาวผู้ก่อเหตุยืนยันว่าน้องชายไม่เคยเกเลมาก่อน
ที่ผ่านมาเคยเมาเหล้าและขี่รถจักรยานยนต์ไปล้มจนกรามหัก
แต่ไม่เคยบุกลุกไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใคร
พาน้องชายเข้ามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ส่วนที่ยังติดใจก็คือน้องชายอาจถูกมอมเหล้า
เพราะเงินของน้องหายไป สี่พัน บาท

ที่ไม่ระบุชื่อร้านติดตัวกลับมาเท่านั้น
เงินหายแล้วเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวร้านไหนไม่รู้

บัตรฝากเหล้าเป็นชื่อเขา
อยู่ในกระเป๋ายังมีมีอยู่หลักฐานเขียนเป็นชื่อน้องเลย

ไม่รู้จำไม่ได้เลยน้องบอกจำไม่ได้เลย
ก็เหมือนแบบว่าเออพอกินกันเสร็จ
นัดกับผู้หญิงคนนี้ว่าเออจะไปจะไปให้ไปหาที่ไหน
ไม่รู้แล้วน้องก็ขับตามไป

แล้วเขาเหมือนเขาเจอคนที่แบบเหมือนกัน
เหมือนกับคนที่เขาเคยเจอในผับ

ในความผิดฐานบุกลุกในเวลากลางวัน

และสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น
มีโทษปรับ สองพัน บาท

เจ้าของหอพักอีกแห่งหนึ่งภายในซอยมหาดไทย
นำคลิปกล้องวงจรปิดของที่พัก
เข้าแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ยืนยันว่าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเดียวกัน
มาร์คได้บุกเข้าไปที่หอพัก

ขณะที่พี่สาวของนายมาร์คเห็นคลิปแล้วหน้าซีด

พยายามก่อเหตุที่หอพักนี้เช่นกัน

ยืนยันในมาร์คบุกเข้าห้องขณะเปลี่ยนเสื้อผ้า
แต่โชคดียังไม่ทันได้ก่อเหตุ
ซึ่งอาการของในมาร์คคล้ายกับคนเมา

ส่วนเจตนาคิดว่ามากกว่าขอเข้าห้องน้ำ

เพราะมีห้องว่างที่สามารถเปิดได้
แต่นายมาร์คไม่ยอมเข้าไป

กะว่าจะเข้าไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาซื้อข้าวข้างล่างค่ะ
แต่ตอนในขณะที่เปลี่ยนชุดอะก็
เพื่อนก็นอนอยู่บนเตียงแต่ก็นอนเล่นโทรศัพท์

พอหนูหันมาตอนที่ใส่เสื้อเขายืนอยู่
พอเขายืนเสร็จหนูก็เลยตกใจ

เขาก็นั่งลงข้างเตียง
ใช่แล้วเขาก็ฟุบหลับหลับตาไป
หนูก็เลยว่าพี่พี่เข้าห้องผิดหรือเปล่าเนี่ย
พี่เมาไหมแต่เมานะหนูว่าน่าจะเมา
แล้วเขาก็บอกว่าขอนอนก่อนได้ไหม
หนูเลยบอกอ้าวไม่ได้พี่นี่มันห้องหนู
แล้วพี่อยู่ห้องไหนอะหนูว่ามันไม่น่าใช่
ใช่นะคะพี่เพราะว่าก่อนที่เขาจะเข้าห้องเรา
เขาเปิดอีกห้องนึงแล้วมันเป็นห้องว่าง
แล้วห้องนั้นก็เข้าไปได้มันสามารถเข้าห้องน้ำห้องนั้นได้ค่ะ
แต่ทำไมเขาไม่เข้าห้องน้ำห้องนั้นล่ะใช่ไหมล่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่ของหอพักยืนยันเมื่อวานนี้
มาร์คแอบเข้ามาจริงหลังจากเกิดเหตุ
เฝ้าระวังความปลอดภัยของผู้พักภายในหอมากขึ้น
ซึ่งหลังจากนี้ต้องให้ตำรวจลงมาตรวจสอบอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน